ช่วงหลายวันวันนี้มีกระแสข่าวจากในรั้วในวังของอังกฤษที่หลายคนกำลังติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
นั่นก็คือเรื่องความไม่ลงรอยกันของสองสะพ้ายแห่งราชวงศ์อังกฤษ
เกิดอะไรขึ้นเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่เป็นการปรากฏพระองค์ครั้งล่าสุดของเจ้าชายวิลเลียมและเคท
โดยทั้งสองพระองค์ร่วมงานเลี้ยงครอบครัวในทหาร
ซึ่งมีเป้าหมายให้กำลังใจครอบครัวที่อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เทศกาลแห่งความสุขท้ายปี
เพราะหนึ่งในสมาชิกต้องทำงานเพื่อชาติ

ฉลองพระองค์สีดำและกระโปรงสีแดงลายสก๊อต
สุดแสนจะเรียบง่ายแต่สง่างาม
แต่นั่นไม่ใช่เรื่องเดียวที่คนทั้งโลกสนใจพระองค์ในตอนนี้
เพราะในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
มีข่าวลือเกิดขึ้นหลายกระแส
ที่พูดถึงการไม่ลงรอยกัน
ระหว่างสองสะพ้ายแห่งราชวงศ์อังกฤษ
คือเคสดักเชสแห่งเคมบริชพระชายาในเจ้าชายวิลเลียม
กับเมแกนมาเคิลดัชเชสแห่งซักเซก
พระชายาในเจ้าชายแฮรี่
รายงานจากสื่ออังกฤษระบุถึงความระหองระแหง
ซึ่งปะทุขึ้นมาตั้งแต่ช่วงการเตรียมพิธีอภิเษกสมรส

โดยรายงานระบุว่าเคสไม่พอพระทัยอย่างรุนแรง
ฉลองพระองค์ของเจ้าหญิงชาลอตพระธิดา
ถึงขนาดหลั่งน้ำตาออกมา
นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยว่าเคสทรงไม่พอใจเมแกนอย่างมาก
ที่ใช้งานข้าราชบริพารของพระองค์

สิ่งที่ว่าที่ดัชเชสแห่งซักเซกกำลังปฏิบัติอยู่ในตอนนั้น
เป็นเรื่องที่รับไม่ได้
ความไม่พอพระทัยระหว่างการทำงานกับข้าราชบริพารของเมแกน
ยังถูกพูดถึงในรายงานข่าวอีกหลายชิ้น
ที่เปิดเผยว่าดัชเชสแห่งซักเซก
ผู้เป็นอดีตนักแสดงอเมริกันพระองค์นี้

จนกระทั่งผู้ช่วยของพระองค์ทนไม่ได้
ตัดสินใจลาออกทั้งที่เพิ่งทำงานได้เพียง หก เดือน
ในรายงานของสื่อยังอ้างการพูดถึงของเหล่าข้าราชบริพาร

โดยการเปรียบเลยว่าพระองค์ทรงเป็นพระเด็จการด้วย
ข่าวความไม่ลงรอยกันระหว่างสองสะพ้ายแห่งราชวงศ์อังกฤษ
ยิ่งถูกตอกย้ำมากยิ่งขึ้นจากข่าวที่ว่า
เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนทรงกำลังจะย้ายบ้านในปีใหม่
ซึ่งที่ผ่านมาทั้งสองพระองค์
ร่วมชายคากับเจ้าชายวิลเลี่ยมและเคสมาโดยตลอด
แน่นอนว่าความไม่พอพระไทยระหว่างกันคงเป็นเรื่องที่คนทั่วไปนอกวัง
อยากจะเดาได้ว่ามีความจริงเท็จมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งเคสก็ออกมาสยบข่าวด้วยการแสดงความเห็นยินดีที่เมแกนกำลังทรงครรภ์
ซึ่งหมายความว่าราชวงศ์อังกฤษกำลังจะมีสมาชิกใหม่
และพระโอรสธิดาของเคทก็จะมีน้อง
ขณะเดียวกันสำนักพระราชวังอังกฤษก็อยู่เฉยไม่ได้
ถึงขั้นออกแถลงการดับกระแสปฏิเสธข่าวลือที่เกิดขึ้นทั้งหมด